ค่ะมาดูประเด็นข่าวอื่นกันบ้างเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดบุรีรำ

เรื่องของเด็กกับน้ำเราก็เตือนกันอยู่บ่อยมีกรณีศึกษาอยู่หลายครั้งนะคะ
เหตุการณ์นี้สลดใจค่ะคือคุณป้าเนี่ยซื้อจักรยานให้เป็นของขวัญวันเกิดหลานสาว
หลานสาวสองขวบค่ะแล้วหลานสาวเนี่ยปั่นจักรยานไปแล้วก็ไปเล่นน้ำ
โอ้โหคุณป้ากลับมาคือหลานสาวเนี่ยจมน้ำนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะนี่คือคุณป้าค่ะคุณป้าร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะ
นางพรสุดารอสันเทียอายุสี่สิบเอ็ด คุณป้าเลี้ยงหลานมาน้องมิ้นอายุสองขวบเองค่ะ
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กร้องไห้แบบนี้แล้วก็พูดแต่ขอโทษขอโทษขอโทษ
คือพยายามขอโทษพ่อแม่ของน้องมิ้น ที่ละเลยปล่อยให้น้องตกน้ำจนเสียชีวิตนะคะ
ดูสิคะป้าก็ร้องไห้ ก้มจับเท้าขอโทษแบบนี้
คุณป้าเนี่ยเปิดเผยทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าสองวันก่อนน้องมิ้นอยากได้จักรยานบอกว่าอยากปั่นจักรยานเล่น
เห็นเพื่อนเขาปั่นจักรยานกัน ป้าก็ตัดสินใจไปซื้อจักรยานให้น้องมิ้น
คันละสองพันบอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดซื้อให้ของขวัญวันเกิดหลานนะคะ
พอได้จักรยานหลานก็เอาไปขี่เล่นจนเมื่อวานเนี้ย ป้าบอกว่ากลับมาจากทำงานไม่เห็นหลาน
ก็ออกตามหาไปเจอจักรยานที่ป้าเพิ่งซื้อให้ อยู่ข้างลำน้ำมูล เห็นแต่จักรยาน
แต่ไม่เห็นหลานสาว จนชาวบ้านมาบอกว่าหลานสาวจมน้ำเสียชีวิต
ช็อกเลยค่ะป้าบอกเสียใจมากเพราะว่าหลานคนนี้ป้าตั้งใจจะเลี้ยงให้ดีที่สุดนะคะ
เพราะว่าน้องมิ้นเป็นเด็กที่พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เล็ก
แต่ด้วยความประมาทของป้าแท้ป้าก็โทษตัวเองแบบนี้เลยค่ะ
ว่าเพราะป้าแท้ที่ประมาททำให้หลานต้องจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
เมื่อช่วงเช้าค่ะญาติได้ทำพิธีเชิญดูวิญญาณของน้องมิ้น
ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำมูลใกล้กับจุดที่น้องเสียชีวิตนะคะ
ตรงนี้นะคะ คุณลุงของน้องค่ะ นายสุภชัยรอสันเทีย
คุณลุงบอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสงสารหลานมาก
ลุงกับป้าเนี่ยเลี้ยงหลานมาตั้งแต่แบบเบาะนะคะ
รักเหมือนลูกแท้ไม่คิดว่าจะมาจากไปก่อนวัยอันควร
ลุงบอกว่าแปลกใจ ที่ไม่รู้เลยว่าเอ๊ะหลานเนี่ยลงไปในน้ำได้ยังไง
ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ก็ไม่เห็นเลยไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นภาพหลานเลย
ชาวบ้านที่นั่งเล่นอยู่ริมน้ำก็ไม่มีใครเห็นนะคะ
ลุงบอกว่ามันแปลกมากรอดสายตาชาวบ้านไปได้ยังไง
ชาวบ้านเขาก็ลือกันเป็นความเชื่อค่ะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะผีบังตาอะไรหรือเปล่า
ลุงบอกว่าก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะคะกล่องวงจรปิดก็ไม่เห็น
ชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่มีใครเห็นหลานเดินลงน้ำอะค่ะ
เหตุการณ์นะเราดูแล้วนะครับ แต่ว่าแปลกมันผ่านหูผ่านตาคนไปได้ยังไงคนเยอะแยะ
ไม่ใช่คนน้อยตรงนี้ ตามหลัก ครับ ประมาณร่วมยี่สิบคนนะเด็ก
แล้วตรงนั้นก็มีคนอีกเขากินเหล้าอะไรกันเนี่ยตอนเย็นเนี่ย ไม่หมดทุกปี
ผมอยู่กลางแม่น้ำนู่นน่ะ ผมทอดแหอยู่ผมไม่รู้ว่าหลานผมลงไปได้ยังไง
ผมขึ้นมายังไม่รู้เลยว่าไม่มีอะไรเอกใจสักนิด
ผมก็ไม่ได้ยินคำพ่อเอ้ยแม่เอ้ยอีกแล้ว
นั่นนะคาดว่ามีอะไรบังตาไม่แม่เห็นหลานไม่ให้เห็นหลานมัน
ผมก็เชื่อนะแต่ผมก็

แต่เราแต่พี่ก็เชื่ออยู่ใช่ไหม

ส่วนศพน้องมิ้นนะคะจะประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะคะ
บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าหมู่สองตำบลสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
บรรยากาศงานศพเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
โดยเฉพาะคุณป้าคุณป้าคือร้องไห้ตลอดเวลาเนี่ยนะคะ
คือร้องไห้ไม่อยู่จริงเพราะว่าป้าก็เหมือนกับโทษตัวเอง

จักรยานที่หลานขี่ไปจนหลานไปตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
ก็คือจักรยานที่ป้าซื้อให้คันนี้ค่ะ